เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานนะครับได้สนที่กำลังเข้าตรวจยึดเกร็ดลิ่น สองจุดเก้า ตัน
ภายในสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็สมุย
หลังจากที่ชุดการข่าวที่ได้ติดตามขบวนการลักลอบค้าลิ่นข้ามชาติแจ้งนะครับว่า
จะมีการนำเกร็ดลิ้นจากทวีปแอฟริกาผ่านแดน
ส่งไปยังลาวเพื่อนำไปบดทำเป็นยาบำรุงกำลัง
ส่งขายให้กับจีนและก็เวียดนาม
โดยปัจจุบันตัวลิ่นหรือว่าตัวนิ่มในเอเชีย

จึงทำให้มีการเข้าไปล่าในแอฟริกาแทน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสราชระวิรังศรีอรุณครับ
เกร็ดลิ้นจำนวน ห้าสิบแปด หีบห่อหนักกว่า สองพันเก้าร้อย กิโลกรัม

เป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรตรวจยึดจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
และสนามบินนานาชาติสมุยจังหวัดสุราธานี
เมื่อวันที่ สี่ และ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้า
หลังจากสงสัยว่าเป็นของต้องห้ามนำผ่านแดนเข้าประเทศไทย

เจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจสอบสินค้าด้วยการเอ็กซเรย์
ผลปรากฏว่าเป็นเกล็ดลิ่นอย่างที่เห็น

จากข้อมูลในสำเนาเอกสารกำกับสินค้า
ซึ่งต่อมาทราบว่าเป็นเอกสารปลอมระบุว่า

สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก

ผ่านประเทศตุรกีประเทศไทย
และปลายทางอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เจ้าหน้าที่จึงได้ประสานข้อมูลไปยังประเทศปลายทาง
เพื่อตรวจสอบใบอนุญาตการนำเข้า

ไม่มีการออกใบอนุญาตนำเข้าเกล็ดลิ่นแต่อย่างใด
นอกจากนี้สำนักเลขาธิการไซเตส

ให้ตรวจสอบข้อมูลใบอนุญาตส่งออก
ซึ่งผลการตรวจสอบปรากฏว่า
สำเนาใบอนุญาตส่งออกไม่ถูกต้อง
ในเดือนธันวาคมเดือนเดียวนะครับ
เราจับได้ถึงสามครั้งเป็นจำนวนสามตัน
ก็แสดงว่าของมันหายากมากขึ้น
มีการลักลอบแล้วนำเข้ามาไม่สำเร็จ
ทำให้ราคาแพงขึ้นทำให้ความต้องการมากขึ้น
เพราะฉะนั้นผลนี้เข้ามาทั้งล็อตเลยเนี่ยสามตัน
เป็นครึ่งหนึ่งของสี่ปีก่อนที่จัดได้

เจ้าหน้าที่ศูนยากากรสามารถตรวจยึดเกล็ดลิ้น
ที่ผ่านแดนเข้าประเทศไทยจำนวน หกพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลกรัม
โดยส่วนใหญ่มีต้นทางจากประเทศไนเจเรีย
ตุรกีไทยเพื่อส่งไปยังปลายทางที่ลาว
ซึ่งจากข้อมูลการสืบสวนเชิงลึกเจ้าหน้าที่พบว่า
เกล็ดลิ่มทั้งหมดมีการซื้อขายในราคากิโลกรัมละ สี่หมื่น บาท
โดยจะนำไปบดทำเป็นยาบำรุงกำลัง
เพื่อส่งขายไปยังจีนและเวียดนาม
สถานการณ์การลักลอบค้าเก็บลิ่นและ ตัวลิ่น
ในปัจจุบันมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จนเสี่ยงที่จะทำให้สูญพันธุ์นะครับ
โดยที่ประชุมภาคีอนุสัญญาว่า

ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าใกล้สูญพันธุ์หรือไซเตส
ครั้งที่ สิบเจ็ด ที่นครโจฮันเนสเบิร์กแอฟริกาใต้นะครับ
ได้มีมติให้ปรับระดับลิ่นจากบัญชีสองเป็นบัญชีหนึ่ง
ซึ่งจะห้ามนำเข้าส่งออกและห้ามผ่านแดนโดยเด็ดขาดนะครับ
ซึ่งจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มของหนอแรด งาช้างและเสือครับ

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

ในห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่าว่าเป็นชนิดใด
เนื่องจากทั่วโลกมีประมาณ แปด ชนิด
กระจายพันธุ์ในทวีปแอฟริกา สี่ ชนิด และเอเชีย สี่ ชนิด
คือในส่วนตรงนี้เราทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับ
ระหว่างกรมศุลกากรหรือว่าบกปศ.

ไม่ว่าจะเป็นช้างนอเล็ด
แม้แต่ตัวลิ่นเองหรือสัตว์ประเภทอื่น

เพิ่มมาตรการมากยิ่งขึ้นเรามีการประชุม
มีการพูดคุยกันตลอดเวลานะครับ

กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพื่อดำเนินการสืบสวนหาเส้นทางการลำเลียงเกร็ดลิ่นเข้ามาอย่างไทย
และหาตัวกลุ่มทุนที่อยู่เบื้องหลังมาดำเนินคดี
ฐานความผิดนำของต้องห้ามเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตามพระราชบัญญัติศุลกากรปี สองพันสี่
และฐานความผิดนำผ่านสัตว์ป่าซากสัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้า
สรอาจลวิหลังศรีอรุณ ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน